หมูยอร้านนี้เด็ดมากเพราะว่าสูตรเขามานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม

ไปกินแบบเพลินดูบอลไปกินหมูยอไปโอ้ยสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ
คือจริงแล้วเจ้าของร้านก็คือคุณชนัทพัทรเตชสิทธิ์และคุณกริติยาศรีสุพัทรกุล
เป็นสามีภรรยากันนะคะแล้วทั้งสองก็เป็นทายาทของร้านหมูยอจากมุกดาหาร
พอย้ายมาอยู่ชนบุรีก็เห็นว่าไม่มีร้านไหนเขาทำเลย
ก็เลยเอาล่ะขอสูตรมาทำเองแล้วก็ขออนุญาตเป็นสถานที่ผลิตอาหารที่เรียกว่า
สะอาดสดอร่อยการันตีด้วยขายมานานกว่าสามชั่วอายุคนนะคะ
ส่วนวัตถุดิบก็สดใหม่แบบนี้แหละแล้วกระบวนการทำคือเรียกได้ว่าเป็นโรงงานก็ว่าได้
คือพนักงานเนี่ยก็ต้องถูกสุขอนามัยสวมหมวกมีปิดปากใส่ถุงมือเครื่องจักรทันสมัยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ผลิตออกมาได้คุณภาพได้มาตรฐานเจ้าของเองก็ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะคะ
พอเสร็จสิ้นออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็เอามาขายในราคาเรียกว่าย่อมเยาว์จริง
แท่งหนึ่งท่อนหนึ่งเนี่ยสามสิบห้าบาท ก็ขายสามอันร้อย เออราคาจับต้องได้สบายๆนะคะ โอ้ ไม่แพงไม่แพง
แต่ถ้าซื้อเยอะกว่านี้ก็ลดได้อีกนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่จะซื้อไปขายต่อทางร้านบอกยินดีมากเลย
เออก็มาซื้อกันไปได้นะคะแล้วก็เน้นขายในจังหวัดชนบุรีภาคตะวันออกและกรุงเทพนี่แหละ ครับ
ส่วนลูกค้าถ้ามาเป็นหมู่คณะต้องการชิมทางร้านก็จัดทำให้สดตรงนั้นเลย
จะเป็นเมนูยำหมูยอก็ได้หมูยอทอดอย่างที่เห็นไปก็ได้
จะลวกจิ้มแบบนี้ ก็ตามสบายเลยมีโต๊ะข้างร้านทานกันตรงนั้นได้เลยจ้ะ
สนใจขึ้นเบอร์ให้แล้วนะคะหมูยออิ่มเอม
นี่เลยก็โทรไปได้นะครับแล้วก็ไปลองลิ้มชิมรสกัน
ใครที่เป็นแฟนบอลชนบุรีเอฟซีก็ดูบอลเสร็จปุ๊บก็แวะเข้าไปได้เลย
แวะซื้อหมูยอเนอะ สามแพ็คหนึ่งร้อยบาท ราคาดีนะสามพอดีเลย ใช่ค่ะ ถูกต้อง
คุณชนะโทรไหมโทรเลย ค่ะ เอาเป็นหน้าที่ผม